ก็อย่างที่มีข้อมูลนะฮะจากเพื่อนของน้องที่บอกด้วยนะครับว่า
เมื่อคืนนี้น้องอินได้ไปดูคอนเสิร์ต

แนววัยรุ่นยุคปัจจุบันนี้ที่เขาชื่นชอบกันเนี่ย
หลังจากนั้นก็ขับรถไปส่งเพื่อนที่พระนครศรีธุยา

บันทึกคลิปสั้นได้แล้วเดี๋ยวมันก็จะลบไปนะครับ
โพสต์เอาไว้ สิบหก ชั่วโมงก่อนที่จะมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้น
เป็นภาพน้องอินเดินทางโดยรถยนต์คันที่เกิดเหตุ
ไปกับเพื่อนอีกสี่คนนะฮะ
แล้วก็อัดคลิปวิดีโอขณะขับรถกันพูดคุยกัน
ว่าวันนี้กำลังจะไปคอนเสิร์ตที่พัทยา
สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับ

ได้โพสต์ภาพถ่ายกับเพื่อนนะฮะ
บอกว่าพร้อมแล้วจะไปงานคอนเสิร์ต
จนกระทั่งถึงโพสต์สุดท้าย
ก็คือภาพที่เธอได้ถ่ายกับเพื่อนสาวสามคน

ก็โดยสีหน้าที่สดใสมีความสุขแล้วครับ

มันจะมีเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้น

น้องอินเป็นดาราเด็กที่โด่งดังมากนะครับ
โด่งดังจากละครหลายเรื่อง

มดตะนอยทั่วบ้านทั่วเมืองตอนนั้นนะครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของโทรศัพท์
เครือข่ายโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหนึ่งด้วยนะฮะ
ตอนนั้นก็ชักแงก
ก็น่ารักโอ้โหเป็นโฆษณาที่โด่งดังทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ
น้องอินเกิดเมื่อสิบหกพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ
ปัจจุบันก็อายุ ยี่สิบ ปีนะฮะที่เธอเสียชีวิต
เรียนชั้นอนุบาลที่โรงเรียนปฐมศึกษาโรงเรียนตรอกจันทร์วิทยานะฮะ
มัธยมศึกษาที่โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤทธาราม
ในพระบรมราชินูปธรรมนะครับเป็นเด็กเก่งด้านภาษาด้วย
ภาษาอังกฤษภาษาจีน
ก่อนที่จะเสียชีวิตณปัจจุบันนี้ก็
เรียนปริญญาตรีอยู่ที่คณะบริหารธุรกิจระหว่างประเทศภาคอินเตอร์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ
ในวงการบันเทิงเนี่ยคือคุณแม่เห็นแววความกล้าแสดงออกตอนเด็ก
ก็เลยพาไปที่โมเดลลิ่งส่งรูปไปก่อนนะฮะ
แล้วก็ได้งานโฆษณามาหลายชิ้นนะครับ
แล้วก็เริ่มได้เล่นละครนะครับ
แล้วก็ได้เล่นภาพยนตร์โฆษณานะฮะ
หนังใหญ่ภาพยนตร์ก็เล่นเยอะหลายเรื่องนะครับ
อย่างละครเรื่องแรกนะฮะที่เล่นก็คือ

นางเอกเขาต้องสลับร่างกับเด็กตัวเล็กนะครับ
แล้วก็มาโด่งดังสุดจากละครเรื่องแก้วตาหวานใจในบทมดตะนอยนะฮะ

ใช่ค่ะนางเอกคุณชมพู่อารยา

ตอนนั้นอายุหกขวบเองนะครับ
แล้วก็มีผลงานภาพยนตร์อีกหลายเรื่องด้วยกันนะครับ เดียว

ก็ได้ค่ะหลานสาวคนเก่งแม่นักสาวปากเป้าของลุง
ใครครับอะไร

ตอนโตแล้วก็ทำเพลงด้วยนะฮะ